คุณผู้ชมครับมีเรื่องมาให้ดูกัน
สำหรับคนที่กำลังจะไปฉีดวัคซีน
ตรวจสอบให้ดีว่าตัวเองนั้นมีโรคประจำตัวอยู่แล้วหรือเปล่า
ผู้ชายคนนี้เขาไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์เป็นเข็มที่๓
และฉีดไปสองชั่วโมงตอนนั่งดูอาการไม่มีอะไร
หลังจากนั้นจะไปธนาคารไปกดเงินไปจัดวันเกิดให้ลูก

สุดท้ายหมดสติและเสียชีวิตในวันเกิดของลูกตัวเอง

เพราะคนที่ฉีดเขามีโรคประจำตัว
ซึ่งเขาได้แจ้งพยาบาลวันที่สิบไปแล้วว่าเขามีโรคประจำตัว
แต่พยาบาลก็ยังฉีดให้นะครับ
ทีมข่าวเราเดินทางไปที่วัดสแก่อำเภอบางใหญ่
จังหวัดนนทบุรีซึ่งเป็นสถานที่จัดงานศพของ
นายมนตรีจันทโสพีอายุสามสิบแปดปี
เป็นพนักงานขับรถส่งของของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
เสียชีวิตจากการไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์
ซึ่งเป็นวัคซีนเข็มที่สามที่สถานีกลางบางซื่อ

ไปด้วยความโศกเศร้านี่ภาพบรรยากาศในการรดน้ำศพ
ก่อนจะนำร่างบรรจุในหีบศพนะครับ
ภรรยากับลูกชายก็ยังทำใจไม่ได้
กับการที่สามีจากไปเพราะอะไร
วันที่เสียชีวิตคือวันเกิดของลูกชายพอดิบพอดี
คนเสียชีวิตกำลังจะไปธนาคารไปกดเงินจะไปซื้อของซื้อเค้กมาให้ลูกชายจุดเทียนมันเกิดกัน
แต่กลับว่าต้องมาจุดทูปไหว้ศพแทนภายในวัดนะครับ
ภรรยาผู้ตายคือคุณไพรินอายุยี่สิบแปดปีบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดวันพุธที่ผ่านมา
สามีไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์เป็นบูสเตอร์เข็มที่สามตามที่มีการลงทะเบียนไว้ที่สถานีกลางบางซื่อ
ฉีดเสร็จปุ๊บก็เหมือนคุณผู้ชมทุกคนก็นั่งดูอาการก่อน สามสิบ นาทีว่ามีอาการแพ้หรือเป็นอะไรหรือไม่อย่างไร
พอนั่งอยู่ในนั้นสามสิบนาทีมันก็ไม่ได้มีอะไรปกติดีก็อาจเดินทางกลับบ้านกันไป
หลังจากนั้นไม่นานคุณผู้ชมสามีเริ่มมีอาการแน่นหน้าอกก็กินยาลดไข้ไปสองเม็ดนอนพักไป
นอนพักสักประมาณยี่สิบนาทีนึกขึ้นได้เออเดี๋ยวมีงานวันเกิดลูกชายเพราะวันที่ยี่สิบหกนั้นเป็นวันเกิดลูกชายพอดี
ขับรถออกไปธนาคารจะไปซื้อของไปเบิกเงินก่อนไปเบิกเงินแล้วจะไปซื้อของจัดงานวันเกิดให้กับลูกชายคนเล็กอายุครบเจ็ดขวบในวันที่ยี่สิบหกมกราคม
สุดท้ายไปวูบหมดสติอยู่ที่ธนาคาร เสียชีวิตเลยครับ เสียชีวิตเลยนะครับอืม นั่นสิฮะ ครับ
ภรรยาผู้ตายบอกว่า ก่อนหน้านี้เหมือนเขาพูดเป็นลาง เขาพูดเป็นลางว่า ถ้าพี่เสียชีวิตอะเธอจะอยู่ได้ไหม
เธอบอกว่าเฮ้ยพี่อย่าพูดแบบนี้สิมันไม่ดีนะฮะจนกระทั่งเฮ้ยมันเกิดขึ้นจริงอะแต่สิ่งสำคัญคืออะไร
สามีมีโรคประจำตัวคือโรคทางเดินหายใจเรื้อรังแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นโรคเป็นคนแข็งแรงก็จริงแต่ว่ามีโรคประจำตัวอยู่
ซึ่งได้มีการแจ้งเจ้าหน้าที่ไปแล้วว่าเป็นโรคนี้ก่อนฉีดวัคซีนแต่ ไม่มีการห้ามไม่มีการให้กลับแต่ว่าให้ฉีดวัคซีนต่อ
ก็เลยคิดว่าน่าจะเสียชีวิตจากผลกระทบของวัคซีนที่มีผลกระทบกับโรคทางเดินหายใจเรื้อรังที่เขาเป็นอยู่
ครับ แล้วเราคิดว่าสาเหตุการเสียชีวิตมาจากอะไร เพราะว่าก่อนที่เขาจะไปเขาปกติมาก คือพอหลังจากฉีดวัคซีนมาปุ๊บเขามาถึงบ้านเขา
เนี่ยภรรยาผู้ตายบอกว่าจะให้หนูคิดยังไงล่ะคะ
ก็เพิ่งไปฉีดวัคซีนมาแล้วเกิดอาการแบบนี้
ใช่แต่สิ่งที่มันแปลกอย่างหนึ่งพอไปชนสูตรที่โรงพยาบาล
โรงพยาบาลกลับระบุสาเหตุว่าเสียชีวิตจากโรคหัวใจ

ก็คืออยากจะให้มีการชนสูตรให้แน่ชัดว่าเสียชีวิตจากอะไร
เพราะถ้าเขาเสียชีวิตจากการฉีดวัคซีนจริง
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสปสชกรมการแพทย์
อะไรก็ตามทีที่ดูแลควรจะรับผิดชอบเยียวยาหน่อย
เพราะว่าผู้ตายเป็นเสาหลักของคนในครอบครัวตอนนี้ก็อยู่กันแค่สามคน
แม่แล้วก็ลูกสองนะฮะแล้วสิ่งสำคัญอยากจะให้ตรวจสอบหน่อยว่า
ก็ในเมื่อผู้ตายเขาบอกเจ้าหน้าที่บอกคุณหมอคุณพยาบาลแล้ว
ในวันที่ไปฉีดว่าเขาเป็นโรคทางเดินหายใจเรื้อรังอยู่
แล้วทำไมถึงยังปล่อยให้ผู้ตายฉีดวัคซีนเข้าไปอีก
มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาโดนกระตุ้น
แล้วทำให้เสียชีวิตหรือไม่อย่างไร
ตรวจสอบหน่อยว่าทำไมแจ้งแล้วถึงให้ฉีด
แล้วตรวจสอบหน่อยว่าทำไมโรงพยาบาลระบุว่าเสียชีวิตจากโรคหัวใจ
ทั้งที่เป็นโรคระบบทางเดินหายใจเรื้อรังมาก่อนหน้านี้

สิ่งสำคัญคือเสียชีวิตในวันเกิดของลูกชายครับ